แล้วเหล็กไหลมันไปงอกในหินอะ

เห็นผู้หญิงนุ่งชมพูห่มชมพู

พี่รินอายุสี่สิบสามปี

เป็นหินก้อนใหญ่สีเหลืองหนักประมาณสักห้ากิโล

ลักษณะเหมือนแร่บางอย่างสีดำมันวาวคล้ายกับเหล็กไหล ก็เอามาให้นักข่าวดู
กลุ่มผู้นิยมเหล็กไหลบอกเป็นเสียงเดียวกัน
นี่คือเหล็กไหลงอกหาได้ยากด้วยแพงด้วยราคาสูงเลย
พี่รินเขาเล่าแบบนี้เขาเจอหินก้อนนี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
เจอที่ควนเขี้ยมเป็นเนินสูงในสวนปาล์มน้ำมันครับ
เจอก้อนหินก้อนนี้อยู่ใกล้ต่อไม้ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า
ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่อยู่ของเจ้าที่ครับ
คืนก่อนที่จะมาพบก้อนหินก้อนนั้นเขาฝันเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวมาบอกว่า
เธอเนี่ยเป็นคนเฝ้าสมบัติ วางสมบัติที่ก้อนหินใกล้กับต่อไม้
เอาแล้วสิ เขาก็เลยนำก้อนหินก้อนนี้กลับบ้านมา
สังเกตดูเฮ้ยปกติก้อนหินใหญ่ขนาดนั้นมันต้องหนักนะ
แต่ก้อนนี้ไม่หนักครับแล้วก็กลวงด้วยทุบเลยปึ้งแตกเลยครับ
พบสิ่งของอยู่ภายในเป็นแบบนี้เหมือนเหล็กไหลข้างใน
นี่แหละเหล็กไหลแท้เรียกว่าเหล็กไหลงอก
มีคนติดต่อซื้อด้วยนะพี่ปุ้ยห้าหมื่น ห้าหมื่นเขาไม่ขายนะ อืม
โอ้เป็นผมไปตั้งแต่ห้าร้อยแล้ว เขาบอกเขาขอ
ก็บไว้ก่อน เป็นโจรห้าร้อยฮะพี่รินบอกขอเก็บไว้ก่อน เป็นโจรห้าร้อยหรือเปล่า
เชื่อว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มงคลแน่นอน พี่รินยังเล่าถึงตำนานของควนเคี่ยง ค่ะ
ที่ไปเจอก้อนหินก้อนนี้ด้วยบอกว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
มีเจ้าที่เจ้าทางเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย มีสัมปทานตัดไม้
รถแบ็คโฮเนี่ยเข้ามาปรับพื้นที่ ไปเจองูบองหลาครับ ค่ะ
ตัวใหญ่เลยขวางหน้าแบ็คโฮแล้วบองหลามันโดนรถทับไป
บองหลานี่ชื่อเล่นนะ ค่ะชื่อจริงนี่คือจงอาง เออบองหลาครับ
ใช่ แต่คนใต้เรียกอะไรบองหลา เออปรากฏงูไม่ตาย ใช่ ค่ะ
บองหลาไม่ตายครับเลื้อยขึ้นเนินข้างต้นเขี้ยมขนาดสามคนโอบ
ไปตายตรงจุดนั้นแหละ คนงานก็เลื่อยต้นเขี้ยมจนขาดครับ
แต่ผ่านไปยี่สิบปีเพิ่งจะยืนต้นตาย รถแมคโฮก็ทับงูตกลงไปในลำห้วย
ถูกโครนดูดหายไป ส่วนโอ้โห พี่ลิน โอ้พี่ลินอะไรของพี่ลินเนี่ย
ทำไมอะ พี่ลินบอกคนขับแบ็คโฮสติแตก สติแตกเป็นบ้าไปเลย โอ้ โอ้โห
เอาในเชิงวิทยาศาสตร์ เอาวิทยาศาสตร์บ้างวิทยาศาสตร์
อาจารย์ออสมาแล้วอาจารย์ออสอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะจากมเกษตรบอก

แต่ดูรูปลักษณ์แล้วน่าจะเป็นจีโอดที่เป็นก้อนเอ่อเป็นก้อนทรงมน

ผนังโพรงเคลือบหรือว่ามีวงลายชั้นของแคลไซต์หรือว่าคอร์ส

อาจารย์ออสบอกพบในหินปูนบางชนิดและหินภูเขาไฟ
พบมากที่ตำบลลำนารายจังหวัดลบบุรีครับ
อาจจะเป็นของที่มนุษย์ทำขึ้นก็เป็นได้
ถ้าต้องการจะทราบว่าเป็นสิ่งของที่เกิดจากธรรมชาติหรือมนุษย์ทำขึ้นเนี่ย
รอก่อนนะอาจารย์ออสเดี๋ยวไปตรวจสอบให้
รอนะรอนะอยากรู้เหมือนกัน ครับ